พาคุณผู้ชมไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
หนุ่มเมืองนครคนนี้เขาเกิดคุ้มคลั่งจากธาตุยาเสพติด
ใช้ปืนมาข่มขู่คนในบ้านสุดท้ายต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปชาร์จตัวขณะคุ้มคลั่งเลยไปดูวินาทีนั้นค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนำกำลังไปปิดล้อมบ้านในสวนยางนะคะ
หลังรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้ชายคุ้มคลั่งถือปืนมาขู่คนในบ้าน
ทำให้คนในบ้านกลัวว่าจะถูกทำร้ายเจ้าหน้าที่เขาก็จะกระจายกำลังเข้าไปปิดล้อมบ้านหลังนี้ละค่ะ
แล้วก็เข้าไปพร้อมกับอาวุธครบมือเลยนะคะอยู่ในท่าที่เตรียมพร้อมตลอดเวลาในการปฏิบัติหน้าที่เข้าไปชาร์จคนคุ้มคลั่งได้ทันที
ทีนี้พอไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ปรากฏว่าไม่เจอตัวนะคะไม่เจอตัวนายพิษณุฟุ้งเฟื้องอายุสามสิบแปดปี
ผู้ชายคนที่คุ้มคลั่งนี่แหละ นายพิษณุวิ่งหนีออกไปแล้วนะคะ
ถืออาวุธปืนยาวจุดสองสองหนีไปด้วย หนีแล้วก็ไปแอบในสวนยางพาราค่ะ
อยู่ที่หลังบ้านเอาล่ะเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันค้นหาอีกนะคะ
สุดท้ายไปพบตัวไปแอบอยู่ในสวนยางพาราห่างจากบ้านไปราวสามร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็เจรจาให้มอบตัวนะคะให้วางอาวุธปืนลงอย่าขัดขืนอย่าต่อสู้
นายพิษณุก็ยอมทำตามคำสั่งสุดท้ายนี่แหละค่ะจับได้โดยละม่อมนะคะ
อยู่ในสภาพนี่เลยนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวเสื้อก็ไม่ใส่
ตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดที่แอบซ่อนปืนยาวเนี่ยนะ
เอาไปแอบไว้นะคะเอามาเป็นของกลางในการดำเนินคดี
ทีนี้สอบสวนนายพิษนุเขาบอกว่ายังยังให้การสับสนอยู่เลยอะ
เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุยหลายต่อหลายครั้งนะคะเขาให้เขาก็บอกว่า
เนี่ยเขาเสพกัญชามาเสพยาบ้ามาหลายวันก่อน
ก็เลยทำให้คุ้มคลั่งประสาทหลอนขึ้นมาถือปืนมาข่มขู่คนในบ้านนะคะ

ตลอดการพูดคุยตลอดการสอบสวนก็ยังมีผู้จาวกวนสับสนนะคะ
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันแหละทำให้อารมณ์เย็นลง
สุดท้ายเจ้าหน้าที่แจ้งไปสองข้อหาค่ะคือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติด
พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ